เราไปดูเรื่องราวน่ารักของยายหลานคู่นี้กันหน่อย
คุณยายเนี่ยก็อยากจะพักผ่อนแหละนะ
กินอะไรอิ่มมาหนังท้องตุงหนังตาย่อนใช่ไหม
กะว่าจะงีบพักผ่อนให้มันสบาย
ปรากฏว่าหลานสาวตัวน้อยสิคะไม่ยอม
งานนี้หนูจะไม่ยอมให้ยายนอนหรอกค่ะ
โอ้โห วิธีปลุกคุณยายนี่เล่นนะคุณยายสะดุ้งเลยนะคุณผู้ชมสั่นทั้งตัว

หนูไม่ยอมหนูอยากมีเพื่อนเล่น
โอ้โหงานนี้ก็ต้องปลุกคุณยายซะหน่อยละ

แต่เล่นเอาฮาเหมือนกันนะ
แล้วก็ยังมีข้อความแบบระบุเอาไว้สั้นว่าท้องแข็ง
ท้องแข็งนี่ยังไงฮาท้องแข็ง
คือผมว่านะน้องคนนี้น่าจะทำแบบนี้กับคนทั้งบ้าน
คุณเดาถูกแล้วเพราะว่าบ้านนี้เขาเป็นบ้านสายหา
จะมีคลิปน่ารักสร้างความสนุกสนานสร้างสีสันแบบนี้กันตลอด
บางทีนะก็จะเป็นลูกชายกับหลานสาวตัวป่วน
ทำอย่างนี้กันตลอด
หลับปุ๊บ อย่างนี้แนะนำไปตั้งคณะตลกไหมคะ ได้นะ
มันดีอย่างหนึ่งมันเป็นการสร้างความผูกพันในครอบครัว
อันนี้จริง เป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน

เป็นคลิปน่ารักเอามาฝากกัน